คุณผู้ชมคะเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปีชาตการ
ของนายกัมพลวัชรพลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ซึ่งทางยูเนสโก้ก็มีการยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ด้านการศึกษาแล้วก็สื่อสารมวลชน

ก็มีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษานะคะ
ในการเพิ่มโอกาสทางการศึกษา
เปิดโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพิ่มขึ้น
จากเดิมร้อยเอ็ดแห่งเพิ่มขึ้นอีกสิบแห่ง

โดยนายชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรี
ได้เป็นประธานพิธีรับมอบอาคารเรียนหนึ่งร้อยปี
กัมพลวัชรพลโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อย
บ้านเกาะเต่าอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง

นาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

มีนางสาวอุศนีธโนสวรรค์

การศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นผู้รับมอบ
และนายวัชระวัชรพล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจ
และกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐ
ได้มอบเงินจำนวนสองแสนบาท
เพื่อจดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิ
เพื่อการศึกษาไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยสอง บ้านเกาะเต่าค่ะ
โดยในชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรี
ก็ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการศึกษานะคะ
บอกว่าคุณภาพการศึกษาของไทยยังมีจุดอ่อน

ได้คัดเลือกให้โรงเรียนบ้านเกาะเต่า

เข้าร่วมโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

ก็เชื่อว่าจะทำให้เด็กในพื้นที่แห่งนี้เนี่ย
มีคุณภาพทางการศึกษามีโอกาสทางการศึกษาที่ดีขึ้น
ส่วนทางด้านนายวัชระวัชรพล

และกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐ
ก็บอกว่าในโอกาสครบรอบ๑๐๐ปีชาตการ
พอกัมพลวัชรพลหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ก็จะสร้างโรงเรียนไทยรัฐเพิ่มเติมอีก สิบ แห่ง
จะครบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โรงเรียนภายในปี สองพัน
และเป็นการสารต่อปณิธาน
ที่ผอกัมพลมุ่งหวังให้เด็กในพื้นที่ห่างไกล
มีคุณภาพทางการศึกษาที่ดีขึ้นนะคะ
ก็ความคืบหน้าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีครับ
วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มาเปิด
โรงเรียนแรกของโครงการโครงการนี้นะครับ

ซึ่งเป็นโรงเรียนเลขที่หนึ่งร้อยสองนะครับ

วันนี้ก็ ดีใจมากครับ
แล้วก็ทุกคนบอกว่าฝนฟ้าเป็นใจ
ซึ่งส่วนใหญ่โรงเรียนไทยรัฐก็อยู่ในชุมชนชนบท

โรงเรียนในเมืองกับในชนบทนั้นจะต่างกันมากนะฮะ
เราเคยสร้างโรงเรียน อนุบาลชนบท
สมัยผมเป็นรัฐมนตรีเนี่ยสร้างอนุบาลชนบทขึ้นมา

โดยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะก็ได้ใช้งบประมาณ ห้า ล้านบาท

เป็นอาคารเรียนสองชั้นแปดห้องเรียน
ให้กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ร้อยสอง บ้านเกาะเต่าจังหวัดตรัง
ใช้ชื่อว่าอาคาร หนึ่งร้อย ปี กัมพลวัชรพล
ในโอกาสเฉลิมฉลองร้อยปีชาตการ

เป็นโรงเรียนที่เก่าแก่อีกโรงเรียนหนึ่งนะ
โรงเรียนบ้านเกาะเต่าอายุเกือบร้อยปี
เพราะว่าก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะคุณ
แล้วคิดดูว่าสมัยก่อนมีแต่นักเรียนป๑

อาศัยถ้ำเป็นห้องเรียนชั่วคราว
แต่คราวนี้มีเด็กนักเรียนสองร้อยกว่าคนแล้วนะ